ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีพระคลั่ง

ปรากฏว่าตำรวจก็จะไประงับเหตุ
พลาดท่าครับพลาดท่าโดนพระที่คลั่งเนี่ยฮะ
เอาเอาวัตถุของแข็งตีหัวปักปัก

เนี่ยครับนอนเลยท่านนอนลงไปแบบนี้เลย
ตำรวจสพพรมพิรามนะครับรับแจ้งเหตุว่ามีพระคลั่งครับ
ไล่ทำร้ายชาวบ้านทุบทำลายข้าวของ
ตรงนี้คือรอยต่อของระหว่างวัดท่าช้าง
กับโรงเรียนวัดท่าช้างครับอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิสุนโลก

ท่านเป็นตำรวจสายตรวจนะครับรีบไประงับเหตุ
ที่เกิดเหตุพบพระขวัญชัยนะครับท่านเป็นพระลูกวัดท่าช้าง
ยืนถือท่อนไม้ยาวนะครับอารวาสส่งเสียงดังอยู่
พอเห็นตำรวจเท่านั้นแหละครับพระขวัญชัยปรีเข้าไปเลย
เอาไม้ตีหัวใครอะร้อยตำรวจโทสุธินครับคุณผู้ชม
จักรยานยนต์ล้มเลยครับจากนั้นพระขวัญชัยก็ตามไล่ตี
ร้อยตำรวจตีอดีศักดิ์บ้างนะครับที่ก็วิ่งฮะวิ่งนะครับวิ่งไล่กัน
แต่วิ่งไล่กันไม่ทัน พระขวัญชัยนะครับก็เดินนะฮะ
ถือไม้ย้อนกลับมาตีเข้าที่ศีรษะของร้อยตำรวจโทสุลินอีกครั้งหนึ่ง
นิ่งไปเลยครับจังหวะที่ตีอยู่ซ้ำอีกรอบครูกับชาวบ้าน
ช่วยกันล็อกตัวไว้ครับแล้วก็คุมตัวพระขวัญชัยท่านไปโรงพัก
นายสำเนายาสุดครับภูมิในการโรงเรียนวัดช้างนะครับ
เล่าบอกว่าพระขวัญชัยเนี่ยคลั่งตั้งแต่เที่ยงแล้ว
แจ้งผู้นำชุมชนเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตรายกับนักเรียนนะครับ
แต่หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นคืออะไรครับหนักขึ้นคืออาการนะฮะ

แล้วสั่งเลยครูประจำชั้นรีบพาเด็กไปที่ปลอดภัย
ล็อกห้องจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายครับ
แล้วผมอยู่ตรงนั้นพอดีกับครูก็เลย ชาร์จแล้วไม่รู้ว่ามีใครอยู่ข้างหลังก็มันไม่มีอะ วิ่งเข้าไปชาร์จแล้วก็โดนไม้ เออแล้วก็ไปจับไม้จับอะไรได้แล้วก็ครูก็ล็อกไว้ แล้วทีนี้ก็มาช่วยกันล็อกอยู่เลย เด็กกับครูผู้หญิงอยู่บนอาคารชั้นบนสุดเลย ล็อก ประตู อ่า ล็อกในห้องแล้วก็ก็คือแขนเนี่ยโดนตีหรือว่าไงครับผอ โดนไม้ อ่าครับ อ่าไม่มีแล้ว ก็คือ ตามมาตรการความ ปลอดภัยเลย ล็อกประตูเหล็กข้างล่างเขาขึ้นไปไม่ได้แล้วปลอดภัย อืม พลตำรวจตรีธวัชวงศ์สง่านะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก
ที่โอ้โหวางแผนเผชิญเหตุได้ดีจริง
ตำรวจเนี่ยถูกคนร้ายนะครับปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าทำงานผิดพลาดนะ

เมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับท่านเข้ารับผ่าตัดสมอง
ที่โรงพยาบาลพุทธชินราช
โอ้โล่งอกนะครับท่านพ้นขีดอันตรายแล้วฮะอาการปลอดภัยแล้วครับ
คือเบื้องต้นตรวจหาสารเสพติดในร่างกายไม่เจอนะครับ
ว่าน่าจะเครียดจากปัญหาส่วนตัวนะครับคือท่านเนี่ยอ๋อนายขวัญชัยแล้วกันนะครับ
เพราะศึกแล้วถูกเจ้าวาดวัดในตำหนิเรื่องทำกระถางต้นไม้ของครู
โรงเรียนวัดช้างเนี่ยแตกต้องเสียเงินหนึ่งพันบาทไง
จ่ายให้เขาไงตำรวจแจ้งข้อกล่าวหา
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานและทำให้เสียทรัพย์ดำเนินคดีต่อไปครับ
ค่ะก็ดีที่ท่านปลอดภัยแล้วนะคะนี่คือความ